ความระทึกนะฮะที่เกิดขึ้นในห้างดังครับเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเอาคัตเตอร์เนี่ยไป กรีดหน้า คนหนึ่งกรีด ท้ายทอยคนหนึ่ง นะครับในเซ็นทรัล เวิลด์ฮะ นี่เป็นคลิปตอนเกิดเหตุ ก็คือนายธนาพรบุตรศรีอายุ ยี่สิบสาม ปีเขาคลุ้มคลั่งอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เอาคัต เตอร์นะไอืมค่ะ อืม ค่ะ อื้อ ฮือค่ะอืม ปกรีดผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ที่ท้ายทอยคนนี้เย็บไปสิบเข็ม นะส่วนผู้หญิงอีกคนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะถูกกรีดที่ใบหน้าเลย ค่ะ
เป็นแผลฉกรรจ์ครับ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับตำรวจคุมตัวนายธนาพรไปตรวจสุขภาพจิตนะครับที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาแพทย์ตรวจว่าผู้ต้องหามีความผิดปกติทางจิตหรือไม่ หรืออาจจะเป็นผลข้างเคียงจากการเสพยาเสพติดเป็นเวลานานหรือไม่เพื่อจะนำตัวส่งศาลฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ ระอืมหว่างนำตัวนายธนาพรออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหา
ยอมรับว่าอ๋อผมซื้อคัตเตอร์มาเองพอผู้สื่อข่าวถามว่ารู้สึกผิดไหมที่ไปทำแบบนั้นเขาตอบว่ายังไงลองฟังฮะ ตอนที่เรา
ก่อเหตุเรารู้สึกไหมว่าเราเรารู้สึกผิดไหม รู้สึกผิดกับการที่เราทำให้เขาเจ็บไหม มีอะไรจะพูดไหม ฝากขอโทษเขาไหมจะฝากขอโทษเขาไหม เพราะตอนนี้เขาเจ็บ
อยู่โรงพยาบาลอยากจะพูดอะไรพูดเลย มีดเราไปเอามาจากไหน ซื้อมา โอ้เขาไม่สะทกสะท้านเลย นะฮะ พลตำรวจตรีจิรสรรแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ท่านก็มาติดตามคดีท่านก็เปิดเผยนะฮะว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ยนะ
เขาเคยเป็นช่างอยู่แถวนู่นพุทธมนตรสายสาม
แต่ปัจจุบันตกงานแล้วมีคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่จากการตรวจร่างกายตอนที่จับตัวมาเนี่ยไม่พบสารเสพติดนะ
เป็นบุคคลเร่ร่อนไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่งแต่อาศัยอยู่ที่ไหนบ้างสนามหลวงนะฮะ
โดยอ้างว่าต้องการเข้าไปหางานในห้างนะ
ส่วนปมที่ก่อเหตุผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุจริงแหละ
แต่ไม่รู้นะไม่รู้ผมทำทำไม
ไม่รู้ผมทำทำไมเหมือนกันแล้วก็ผมก็ไม่เคยรู้จักกับผู้บาดเจ็บมาก่อนด้วยนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้หญิงทั้งสองท่านนั้นพ้นขีดอันตรายแล้ว

นายธนาพรทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายทั้งกายและใจ
แล้วก็พกมีดไปในทางสาธารณะ
ส่วนปัญหาเรื่องสภาพจิตเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการวินิจฉัยจากแพทย์
ยืนยันนะครับว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางจิตในระดับใด
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าชุดสืบสวนสอบสวน
อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีการเตรียมการมาก่อนไหม

หรือว่าเป็นการสุ่มลงมือเพื่อเอามาประกอบสำนวนคดีครับ
โอ้โหพอเจอแบบนี้นี่รู้สึกเลยว่าน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะคะอืมเดินห้างตอนนี้ก็ต้องมองซ้ายมองขวา เนาะใช่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เมื่อวานนี้ผมว่าโกลาหลนะ